เฟซบุ๊คชื่อดังนะคะเขาได้เอาคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
มาโพสต์นะคะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่นะ
แล้วมีลูกเล็กอย่าให้คลาดสายตาเลยเป็นเหตุการณ์อะไร

สวัสดีค่ะ เอ่อ เอ่อเจอโรงเรียนดารุณาหรือยังคะ อ่าโอเคได้ค่ะ
เหตุการณ์ก็คือคุณแม่ยืนคุยโทรศัพท์ ค่ะ
หันข้างให้ลูกเหลือบมาด้านหลังนิดนึง
มุมนี้มองไม่เห็นลูกนะคะและลูกเห็นน้ำไม่ได้ค่ะ
นี่ค่ะน้ำมันอยู่ในถังนะคะและถังก็สูง
จริงน่าจะสูงประมาณตัวน้องเลยค่ะนี่ค่ะ

ตอนแรกเห็นน้องเขาเล่นของเล่นแล้วของเล่นมันตกลงไปไง
น้องคงพยายามจะเก็บอะ
เขาระบุบอกว่าคุณแม่ท่านนี้ยืนคุยโทรศัพท์
กับคนขับแกรปอยู่ลักษณะบอกทางไง

แต่คุณแม่บอกว่าได้ยินเสียงดังบุ๋มนะคะ

เด็กหลายรายเคยเสียชีวิตเพราะตกถังน้ำมาแล้ว
เตือนสติพ่อแม่ผู้ปกครองต้องระวังให้ดี
อาจจะไม่โชคดีแบบในคลิปก็ได้ค่ะ